คราวนี้เป็นรายเดอร์เบียดกับรถ
พอเบียดกันกับรถปุ๊บลงมา

ที่แรกคิดว่าจะแบบมีลงไม้ลงมือใช่ไหม

แต่ดูข่าวนี้ก่อนมันไม่จบตรงที่ว่ารายเดอร์ตามมา
ตาม มาแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ อ้าว
เกลียดอะไรขนาดนั้นนะพี่ เป็นไรอะพี่ เป็นอะไรเปล่าน่ะเราอะ หมายถึงว่า

ดูดิไปดู อะไรเหรอ เบียดอะไรของมึงมึงตามหลังมานะมึงหาว่ากูเบียด
ไอ้นี่มึนป่ะเนี่ย

โอ้โหชัดเลย
ตอนที่หยิบกล้องมาถ่ายหลังจากแยกกันแล้ว

คือเราเห็นแล้วนะมอเตอร์ไซค์ ส้มๆ มาถึงแล้วแบบปัก อะไร อะ

หินก้อนขนาดนี้อยู่เหมือนกันนะดอม ปาปักมา เป็นร้อยแน่นอน
แล้วตัวคนขับเองพยายามจะเร่งเครื่องจะขับตามไปไม่ทันคุณผู้ชม โอ้ อืม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะ คุณมนนตั้งทางธรรมเนี่ย
ฝั่งผู้เสียหายบอกว่าผมจะพาครอบครัวผมไปดูหนังแถวศรีนครินทร์
ขับออกจากบ้านเข้าถนนเทพรักษ์ไง
รายเดอร์เขามาเคาะประตูเรียกบอกว่ารถผมเฉียวใช่ไหม

รายเดอร์ก็บอกว่าที่พักเท้าเขาเสียหาย
ส่วนรถของพี่เขากันชนกับล้อขวามีรอย
แต่คือแบบเอ้ยมีประกันอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแยกแยกละกัน
คือ ถ้าเกิดจะหาคนผิดจริงพี่มนนท์เขาบอกแบบนี้

ทีนี้ เห็นว่าแบบรายเดอร์ไปแอบเก็บหินมาไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์ไง อ๋อ

แล้วพอแยกย้ายกันไปขับรถต่อไปได้นะ
เขาเลยยังบอกเลยบอกว่าให้ลูกเขาน่ะถ่ายถ่ายคลิปเอาไว้หน่อย
พอบอกว่าไปเก็บหินมานี่มันเจตนาไม่ดีแน่เลย

พอก็ขับรถตามมาเท่านั้นแหละผมก็เลยบอกลูกชายให้ช่วยถ่าย
เบอร์เลขทะเบียนรถให้หน่อยเพราะพอดีไม่ได้ดู
พอถึง จังหวะหนึ่งเขาก็ เล่น โยนหินใส่
โยนหินใส่รถโดยที่เราก็ไม่รู้
ว่าเขามีพอไปรีเพย์ภาพกลับมาอีกที
จะได้เห็นเลยว่าโอเค เขาจงใจ
แล้วก็เห็นจริง ๆ ด้วยคุณผู้ชมที่เราทำภาพช้าให้คุณผู้ชมดูจังหวะการโยนหินมาใส่รถพี่มนนปัก
หลังจากนี้พี่ทำไงอะก็คลิปนี้แหละเดี๋ยวพี่จะเอาไปแจ้งความที่สภ.สำโรง
จะให้ตำรวจตามรายเดอร์คนนี้มาจ่ายตังค่าเสียหาย
แล้วไอ้ตอนแรกที่พี่บอกพี่จะไม่เอาตรงท้ายใช่ไหมเดี๋ยว จะเอาให้หมดเลย เออไอ้รอบแรกที่ชนด้วยข้างหลัง ด้วย เออ โอ้โฮ เออ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะ ครับ